ดูความวุ่นวายที่ประจีนบุรีกันก่อนคือกู้ภัยเขาลงพื้นที่
เพราะว่าเขาได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตเขาก็เตรียมผ้าขาวห่อศพกันไป
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่มันไม่ใช่อย่างที่คิดอะค่ะมันเป็นอะไรคะไปดูกันหน่อยนะคะ น้องน้องน้องครับ น้อง น้องเอ้ย น้อง น้องได้ยินไหมครับ น้องครับ ฮัลโหล เนี่ยคือกู้ภัยเขาพยายามเขย่าตัว

ทุ่งกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีบอกว่าก่อนหน้านี้คือเขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในรถบริเวณใกล้ปั๊มน้ำมันตรงนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ท่าตูมศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี
เขาก็เลยรีบลงไปพื้นที่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อะไม่ได้ตายเขาแค่เมาแล้วหลับอยู่ในรถนะคะ
หลังจากนั้นทีมก็ตรวจสอบกับทีมกู้ภัยอื่นที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ก็ทราบว่าสองวันก่อนรถคันนี้
ชายคนนี้ก็เคยไปจอดรถนอนในลักษณะนี้มาแล้ว

ฟังเสียงของทางกู้ภัยหน่อยค่ะ สรุปแล้วเป็นเหตุเมาครับเมาอาการหนักครับไม่ตื่นอยู่ในสลึมสลือ ก็เลยปล่อยให้นอนครับแล้วก็ให้เขาตื่นเองครับ

ก็เลยปล่อยให้ชายคนนี้นอนต่อไปก่อน
คาดว่าเดี๋ยวพอส่างเมาแล้วก็คงกลับบ้านได้เองแหละ
เรื่องนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าสอนให้รู้ว่า
เมาไม่ขับจอดหลับข้างทางก็ดีแล้ว
แต่อย่านานเกินไปเดี๋ยวชาวบ้านผ่านไปผ่านมาจะเข้าใจผิดคิดว่า

คือเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ
นึกถึงว่าถ้ามันเป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืน
แล้วแบบเป็นกลางดึกแล้วกู้ภัยไปแบบนี้
กู้ภัยคงคิดนะฉันเจอของดีเข้าให้แล้ว
อยู่ดีก็ลุกขึ้นมางึมงำงึมงำ ใช่
สรุปไม่เสียชีวิตก็ดีแล้วล่ะค่ะพี่แต่แม้อย่าเมาสักขนาดนั้นนะคะ